นะพาไปดูการจับงูเขียวไปแล้ว
เดี๋ยวฉันจะบอกว่าแบบจิ๊บเบา

เพราะว่างูจงอางมันยิ่งใหญ่กว่า
คุณดิฉันจะบอกว่ามันโผล่มาตอนกลางคืน
มาทำหน้าแบบนี้มาถลึงตาแบบนี้

ไปดูไหมว่าเจ้าหน้าที่เขาจะจับแบบไหนเขาใช้วิธียังไงอะค่ะ
และที่สำคัญนะอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่

เดี๋ยวไปดูก่อนว่างูนี่มันโผล่มาแบบนี้คุณผู้ชม
ดูงูดูงูไปก่อนคุณผู้ชม
โอ้โหใครที่กลัวงูผมขออภัยจริงผมเองก็กลัวเหมือนกัน

นี่ค่ะขนาดเราดูผ่านจอยังแบบขนลุกขนพองขนาดนี้
แต่ว่าบ้านนี้เขาเจองูยามค่ำคืน

มาติดที่ตะข่ายของเล้าไก่

พี่เขาก็เลยพี่เจ้าของบ้านนะ

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานให้มาจับงูหน่อยพี่

โผล่หน้าชูคอทำตาทะมึงแบบนี้
ตอนไปจับนี่ใจคอทำด้วยอะไรมา
คือเขามีความชำนาญนะนะ
คว้าหมับเลยนะติดแบบมือเลยอะ
แต่ทีนี้พอมันติดตะข่ายมันก็เอาออกยากไง
ใช่ใช่เอองูมันก็ดิ้นอะไรด้วยเพราะว่างูมันก็เลื้อยมานะ
พอมาติดตะข่ายมันก็อาจจะแบบดิ้นไปดิ้นมาแถมจะโผล่ออกมาตรงตะข่ายก็ไม่ได้ติดตัวไงตัวใหญ่ไง

ก็ต้องใช้เวลากว่ายี่สิบนาทีถึงจะจับงูออกมาได้
พอออกมาปุ๊บนี่เลยค่ะคุณสิ่งที่ต้องทำ
วัดขนาดสิคะความยาวเนี่ยนะ สามจุดสาม เมตรนี่ไม่ธรรมดา
ส่วนน้ำหนักก็ประมาณห้ากิโลกรัมมัดใส่เสร็จแล้วก็นี่
เอาลงกระสอบอย่างธนุถนอมค่อยลงไปจ้าค่อยลงดูมันพันขา
มันพันขาพันขาพันขาไม่อยากไปอะไม่อยากไปมัดปากเรียบร้อย
เสร็จปั๊บทำไงนี่เลยค่ะวิธีการอีกหนึ่งขั้นตอนของพี่เขา
คือเขย่าหนึ่งที ให้มันลงไปอยู่ข้างล่าง ว่าถุงแน่นอนแล้วนะถุงไม่รั่วนะ
เนี่ยคุณกว่าจะจับได้นะอุ้ยพากันลุ้นระทึกกับปฏิบัติการภารกิจจับงูจงอางใหญ่
ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะมาดูกันหน่อยว่างูตัวนี้เนี่ยมันไปเข้าบ้านไหน
บ้านของพี่สมนึกสุมาลีอยู่ที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ เพชรบูรณ์
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองทับสองหมู่หก
บอกกันไว้จะได้รู้ว่าบ้านนี้เคยมีงูจงอางเลื้อยเข้าไปนะ
ถูกต้องใครอยากจะแบบไปถามความรู้สึกไง
ของพวกนี้บางทีมันไม่เจอเองมันก็ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไง
ไปหาพี่เขาไปหาที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองทับสองทำไมล่ะ คุณนิวนาว ก็คือถ้าสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวก
ก็เป็นความเชื่อหลายคนก็โชคดีไปบางคนก็
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเจอสัตว์เลื้อยคานแบบนี้ก็แนะนำว่า
อย่ามัวแต่ดูบ้านเลขที่ให้โทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ระมัดระวังตัวเอาไว้เดี๋ยวไปเจองูฉงงูฉกอันตรายนะคะ